ไปดูเสาไฟฟ้าต้นเรื่องกันดีกว่าต้นประเด็นกันดีกว่า
ราชาเทวะ ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับ
นายกอบตราชาเทวะบอกชะลอแล้ว
โครงการเสาไฟฟ้ากินรีที่ยกมือกันพลึบพลึบพลึบเมื่อวานนี้นี่
ในที่ประชุมนี้นะฮะท่านบอกว่าชะลอแล้ว
รอให้องค์กรอิสระตรวจสอบกันให้เสร็จสิ้นถูกผิดว่ากันไปตามกฎหมาย
นะครับนายทรงชัย นกขมิ้นท่านนายกอบตราชาเทวะท่านนี้ครับ
บอกว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะครับสภาของอบตราชาเทวะ
ผ่านความเห็นชอบงบประมาณจัดซื้อเสาไฟกินรี เจ็ดร้อยยี่สิบ ต้น
ใช้งบประมาณอีกหกสิบแปดล้านบาทได้
นะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะสังคมออนไลน์ถามถึงความเหมาะสม
แล้วก็ให้ข้อเสนอว่าไอ้งบประมาณมากขนาดนี้
ไปพัฒนาด้านอื่นจะดีกว่าไหมชาวบ้านจะได้ประโยชน์มากกว่าไหม

เขาก็เลยใช้อำนาจของนายกอบตราชา
การจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟกินรีออกไป
กว่าองค์กรอิสระทั้งสี่แห่งมีอะไรบ้าง
จะตรวจสอบแล้วเสร็จสี่องค์กรนี้ตรวจสอบนะครับ
หากผลการตรวจสอบออกมาพบว่ามีความบกพร่อง
ไม่ชอบมาพากลก็จะยุติโครงการจัดซื้อเสาไฟฟ้าทันที
แต่หากตรวจสอบแล้วไม่มีความผิด
หรือดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอน
ก็จะเดินหน้าจัดซื้อต่อไป
ผมถามเพิ่มได้ไหมถามส่วนตัวเลยเนี่ย
แล้วถ้าเขาออกมาบอกว่าถ้าทำแบบนี้มันไม่ค่อยจะคุ้มค่า

ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับท่านบอกว่าตั้งแต่ท่านนายกเข้ามารับตำแหน่ง
ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนลักษณะนี้บ่อยครั้ง
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการร้องเรียนที่มีการตรวจสอบขององค์กรอิสระ
จึงแอบตั้งข้อสังเกตท่านแอบตั้งข้อสังเกตนะ
บอกว่าอาจเป็นเรื่องการเมืองที่ไปขัดใจบางคนในสตง.
เลยถูกกลั่นแกล้งนะฮะสตงคืออะไร
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินฮะ ผมจะโดนชาวบ้านเล่นงานอีกผมพูดในสภาเมื่อวานนะว่าถ้า
ไม่ให้ซื้อเนี่ยผมจะดีใจมาก ถ้าสภาลงมติว่าไม่เอาไม่ให้ซื้อผมดีใจเลย แต่นี้เอาโอเคในเมื่อสภาเขาลงมติเห็นชอบแล้วแต่เหตุผลของผมที่จะยังไม่ซื้อเนี่ยไม่ใช่เพราะโดนสื่อมวลชนโจมตีหรือโซเชียลลุมด่า
เหตุผลผมคือรอองค์กรอิสระตรวจสอบให้แล้วเสร็จ
ผมทำหนังสือ ร้องเรียนไปที่ปปช ในขณะนี้
ให้ทำการสอบสวนสตงบางคน
ที่ใส่ร้ายป้ายสีผม
เหตุที่ผมมีเรื่องมีปัญหากับผู้ตรวจสอบ
เรื่องนี้แน่นอนแล้วจากนั้นไม่เท่าไหร่
ผมโดนส่งชื่อไปที่คอสช.
ตอนนี้นะครับท่านนายกอบตบอกอีกนะครับ
บอกว่าไม่อยากจะให้สื่อไปถามความเห็นชาวบ้านในพื้นที่
ระหว่างที่ยังรอการตรวจสอบเพราะหากชาวบ้านสะท้อนมาว่า
อยากได้และมีความจำเป็นแต่สุดท้ายผลของการตรวจสอบขององค์กรอิสระ
ออกมาว่ามีข้อบกพร่องโครงการนี้ต้องถูกยกเลิกไป
ก็จะทำให้ชาวบ้านไม่พอใจนะฮะท่านบอกแบบนั้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็เลยไปสอบถามฮะ
ไปสอบถามท่านบอกว่าอย่า ไปสอบถามเลย เขาบอกว่าไม่ให้ ไปถาม
นักข่าวต้องถามครับไม่ถามไม่ได้อาชีพเราเกิดมาต้องถามฮะ
ก็เลยถามว่ามีความเห็นยังไงมีความเห็นยังไง
ชาวบ้านว่ายังไงครับราชาเทวะครับ
เราก็ไม่รู้นะพอมืดมามันก็สว่างอะเนอะเราก็ไม่รู้เนอะ
แต่มันก็สะดวกกว่าเก่าเยอะเลย คือว่าอันเก่าไอ้ไอ้ไฟแบบเนี้ยมัน
เราออกไปไหนกลางคืนเงี้ยมันก็ดีอย่าง มันเพิ่งมาได้สองปีเอง แต่ชัด สว่าง อันนี้
ก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เลื่อนออกไปก่อน
ถ้าชี้แจงได้ก็สง่างามมากกว่านะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ